อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าริมถนนสายกาลสินสมเด็จตำบลนาจารย์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณสวนป่าสมเด็จก็พบรถกระบะคันนี้ค่ะสีขาว
ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางสภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเลยนะคะ
ภายในรถพบนายทันยูคำศรีพลอายุ ยี่สิบ ปี คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
และยังพบนางสาวกรยาหนึ่งคำมีอายุสามสิบแปดปี
ผู้เป็นแม่เสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับด้วยค่ะ
จากการสอบปากคำเนี่ยนายทันยูซึ่งเป็นคนขับกระบะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็พาแม่กลับบ้านที่อำเภอภูพานที่สกลนครค่ะ
แต่มาถึงจุดเกิดเหตุจู่ท้ายรถมันสะบัดอะ
แล้วก็เสียหลักพุ่งลงข้างทางชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง

ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกค่ะ
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากหลับใน
เพราะว่าขับรถมาเป็นระยะทางไกล
ก็ได้ส่งศพนางสาวกรยาชนะสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลกาลสิน
และญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ

เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา